นี้ค่ะคู่จิ้นฟินไม่ลงพูดแบบนี้ใครล่ะ
มีอยู่คู่เดียว รู้เลยค่ะ พุทธจุ๋ยนั่นเองนะคะเขาบอกว่าไม่แคร์นะคะ
ก็ขยันอัพภาพช็อตมุ้งมิ้งฟรุ้งฟริ้งให้ดูกันเรื่อยค่ะ
ดูแล้วเป็นไง เขาชอบแต่งตัวเหมือนกัน

ถ้าฉันแต่งตัวเหมือนแฟนโอ้ตายแล้วลืมไปไม่มีแฟน

พุทธจุ๋ยเนี่ยเพิ่งควงคู่กันหนีร้อนไปตะลุยหิมะที่สวิสเซอร์แลนด์ค่ะ
กลับมาไม่ทันไรก็โชว์ความหวานเป็นการตอกย้ำสถานะความสัมพันธ์
เขาบอกว่าขึ้นชื่อเรื่องราคาว่ารุ่นนี้มันแพงแสนจะแพง
โทรศัพท์นะคุณแตะหลักแสนบาทเลยทีเดียว

เขาบอกว่าพูดอย่างนี้แล้วอย่าเพิ่งว่าก็ธรรมดาละ
ดาราหลายคนก็ใช้กันคุณอ้ำใช้แพงกว่านี้อีก
แต่ว่าต้องบอกเลยว่าที่ไม่ธรรมดาสำหรับสองคน
เพราะว่าเขาซื้อมาเป็นคู่ไง
ไม่ได้ใช้คนเดียวไม่ได้แบบมันเป็น feel แบบประมาณแบบ
ซื้อนาฬิกาคู่กันเสื้อคู่กางเกงคู่อะไรอย่างนี้

อุ้ยคุณเขมมาสอนอะ
เขาบอกว่าและยังไม่พอมีการสลักชื่อด้านหลังเครื่องทั้งสองเครื่องด้วย
มุ้งมิ้งขนาดนี้คุณผู้ชมให้ใจเขาหน่อยเถอะ
เปลี่ยนฉายาจากคู่จิ้นฟินไม่ลงเป็นคู่จิ้นฟินเฟอร์

ซื้อให้ดิฉันไม่ต้องสลักชื่อก็ได้ค่ะ

เออดี นั่นแหละค่ะ ใช่ไหม